คุณผู้ชมคลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้เป็นคลิปอุบัติเหตุ
แต่ไม่น่าเชื่อเลยว่านี่จะเป็นเหตุผลของอุบัติเหตุครั้งนี้

พี่เบิร์ตเวลาเราเอารถไปเปลี่ยนยาง
เขาต้องมีการตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้กับเราถูกไหม?
ถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนยางล้อหน้า นะครับนะครับ ครับ
เป็นยางใหม่เลยเนี่ยต้องตั้งศูนย์ถ่วงล้อ
ต้องตั้งศูนย์ถ่วงล้อมันไม่เหมือนการสลับ
การสลับบางทีอาจจะไม่ต้องตั้งศูนย์ถ่วงล้อก็ได้ ค่ะ
น้องผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปีเอารถไปเปลี่ยนยาง
แต่น้องบอกว่าช่างไม่ได้ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้
ขับไปสักพักหนึ่งรถเกิดเสียหลัก
พุ่งชนเข้ากับร้านประดับยนต์ข้างทาง
ชนรถเก๋งระเนรนาศพังกระจายแบบนี้ค่ะ
เนี่ย โอ้ โอ้เนี่ยค่ะนี่นี่นี่กวาด โอ้โฮ
ด้านข้างมาแบบนี้เห็นไหม ไปชนเสาเสาถูกชนปุ๊บ
หลังคาก็ยุบยวบลงมาแบบนั้นเก่งแดงเนี่ยเก่งแดงก็ชนด้วยน่ะ

ปิดหน้าร้านประดับยนต์นะคะตั้งอยู่ถนนศรีตรังที่ตัวเมืองกระบี่เลยค่ะ

รถคันที่เป็นต้นเหตุเนี่ยก็คือเก๋งสีขาวป้ายทะเบียนสงขลานะคะ
เสียหลักไหลถลายพุ่งชนมาแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหม
หลังคาร้านพังลงมาแบบนั้นนะคะแล้วไปกระทบชิ่งถูกรถเก๋งคันสีแดง
ส่วนคนขับรถเก๋งคันต้นเหตุเนี่ยชื่อว่าคุณนฤทธิกล่อมจิตอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ฟังชัดอีกครั้งหนึ่งเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเอารถไปเปลี่ยนยางพี่เบิร์ตแต่
แต่ไม่ได้มีการตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ ขณะกำลังขับรถไปจะไปตัวเมืองกระบี่ อืม
พอมาถึงที่เกิดเหตุก็เลยรถจู่ก็เสียทรงไปเองเลย
แล้วก็กลายเป็นว่าเป็นอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ
คุณอาคมนินพันธ์อายุสี่สิบปีเป็นเจ้าของร้านประดับยนต
บอกว่าโชคดีมากเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเป็นอะไรทำไมอะ
เอ้าก็ตอนเกิดเหตุพาคนงานออกไปกินข้าวนอกบ้าน
ออกไปทำงานนอกบ้านแล้วก็แวะกินข้าวไม่มีใครอยู่ร้าน

เบื้องต้นเนี่ยก็มีการเจรจาชดใช้ค่าเสียหาย
กับเจ้าของรถเก๋งคันดังกล่าวแล้วนะคะ
ซึ่งเขาก็ยอมยอมชดใช้ค่าเสียหายนะคะ
แต่งานนี้ที่ไหนได้คนไทยจะพลาด

บ้านเลขที่กะจะบอกทีหลังบ้านเลขที่ของร้านประดับยนต
รถเก๋งคันที่โดนชนลักษณะกระทบชิ่งมา
อะไรจะบังเอิญเบอร์นี้

ว่าเปลี่ยนยางนะฮะแล้ว ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้เขาด้วยหรือเปล่า ตั้งศูนย์หรือเปล่า